ดูข่าวดราม่าในประเด็นของบุฟเฟ่นะครับ
กรณีที่ร้านบุฟเฟ่ชื่อดังนะแฉบอกว่า นะฮะ
คือมีผู้ชายนะครับเป็นแอดมินกลุ่มบุฟเฟ่เนี่ย
ไม่พอใจที่ทางร้านเนี่ยเรียกเก็บค่าบริการเพิ่ม
คือไปกันสี่คนแต่ว่ามีคูปองกินฟรีเนี่ย
สองใบค่ะนะครับตอนนี้นะฮะเขาบอกว่าโอ้โห
แล้วจะไปขู่เขาจะแบนร้านเขานะฮะ
เป็นกลุ่มบุฟเฟ่จะบอกเดี๋ยวจะแบนร้านนะ
ทัวร์ลงครับ ทัวร์ลงฮะ แม่ไปกันสี่มีฟรีสอง
จะไปขอเขาอีกหรือยังไงนะฮะเรื่องราวถูกเปิดเผยโดยเพจ
ผู้ชายคนนี้นะครับได้ติดต่อมาที่เพจของร้าน
เพื่อจะไปรีวิวอาหารซึ่งทางร้านก็ตอบกลับไปว่า
ได้ติดต่อมาที่เพจร้านอาหารอีกรอบนึงแล้วไม่พอใจ
ไม่พอใจที่ต้องชำระค่าบริการเพิ่มอีกสองคน นะฮะ
แล้วก็บอกว่าการรีวิวคือการมารับประทานแล้วไม่เสียเงิน
พี่คิดอย่างนี้เหรอฮะ หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ
ก็มีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์มากถึงเก้าพันกว่าคอมเมนต์
โดยส่วนใหญ่ให้กำลังใจกับร้านอาหารแล้วก็ชื่นชมที่กล้าเปิดโปรง
คนที่มักจะชอบอ้างตัวว่ามารีวิวแล้วก็มาขอกินฟรีนี่แหละ
อย่างไรก็ตามครับเรื่องมันไม่ได้จบง่ายเพราะว่ามีการไปขุดประวัติแอดมิน
ของผู้ชายคนนี้นะบอกว่าจริงเขาเนี่ยนะเป็นถึงด็อกเตอร์ด้านวิชา
พฤกษศาสตร์มหาวิทยาลัยชื่อดังย่านบางเขนนะชาวเน็ตก็ตามเข้าไป
บอกเล่าพฤติกรรมของแอดมินผู้ชายคนนี้ นะฮะที่เพจของภาควิชา
ซึ่งล่าสุดนะครับทางภาควิชาก็โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า
ได้รับทราบเรื่องแล้วจะดำเนินการสืบสวนข้อที่จริง

ขณะเดียวกันครับอาจารย์ออส อาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์นะครับ
อาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ย
ก็ไปคอมเมนต์ในเพจของร้านอาหารด้วยโดยระบุว่า
ในฐานะเป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัย
ท่านไม่ได้นิ่งนอนใจตอนนี้อยู่ระหว่างสืบสาวราวเรื่อง

ล่าสุดครับแอดมินอีกคนนะฮะของกลุ่มบุฟเฟ่เนี่ย
โพสต์ขออภัยกับทางร้านอาหาร
และยืนยันว่าไม่มีนโยบายแบนร้านใด
ซึ่งขณะนี้นะครับแอดมินคนดังกล่าว
ก็พ้นสภาพการเป็นแอดมินไปแล้ว
ขณะที่มีความเคลื่อนไหวนะครับในกลุ่ม
นะก็พบว่าสมาชิกจำนวนมากทยอยออกจากกลุ่มแล้วครับ

ทำให้เจ้าของกลุ่มเนี่ยปิดเฟซบุ๊กก่อนเป็นการชั่วคราวครับ